คือผมว่าน้องลิซ่าเขาไม่รังเกียจรังงอนหรอกที่จะ
เอาตัวเธอไปทำเรื่องที่มีประโยชน์
อย่างลูกชิ้นยืนกินเนี่ยโอ้โหอันนี้สมเต็มครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะครับอย่าว่าแต่ขายหน้าร้านเลย

ไม่รู้แหละน้องลิซ่าบอก พี่สั่งมาแล้วก็พี่ยืนกินนี้ที่โต๊ะอ่านข่าวเลย
ตรงไหนก็ได้เหรอ แล้วผมต้องซื้อจากบุรีรัมย์เลยเหรอ ใช่
นะฮะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับ
แหล่งรวมร้านลูกชิ้นยืนกินของดีตอนนี้เป็นยืนหนึ่งของบุรีรำเขาล่ะ
บรรยากาศคึกคักไหมล่ะ ท้องร้องเฉยเลย
คืออย่างนี้คือแฟนคลับเนี่ยเขาก็อยากจะทำเหมือนที่ลิซ่าบอกไง
บางคนนะตีตัวเครื่องบินไปเลยนะจ๊ะไปลงบุรีรำเพื่อจะไปลิ้มรสลูกชิ้นยืนกิน
นี่รางวัลการันตีแต่ละร้านนะฮะยังคือตอนไม่มีโควิดเนี่ยเขามีประกวดกันด้วยนะ
ลูกชิ้นยืนกินเขามีประกวดกันด้วยร้านลูกชิ้นเจ๊นกกอกนะเจ้าของร้านบอกว่า
หลังจากมีกระแสของลิซ่าเนี่ยทำให้ลูกชิ้นยืนขายดิบขายดีขายดีเป็นประวัติการเลยนะครับ
ยอดขายหน้าร้านยอดขายออนไลน์คือทางร้านเนี่ยเอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกมาแพ็คเป็นกิโลกิโล
ตอนนี้ยอดขายถล่มทลายเขาบอกว่าแพ็คกันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เพราะมีออเดอร์สั่งผ่านออนไลน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องวันละสามร้อยชุด
มาเกือบสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับส่งผลให้ยอดขายเนี่ยพุ่งเพียงชั่วข้ามคืนนะฮะ
จากโควิดเนี่ยขายได้ไม่กี่ร้อยขอโทษตอนนี้นะครับ
กระแสนี้มันทำให้เกิดรายได้หลักหมื่น รายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
เนี่ยฮะแพ็คแบบนี้นะครับต้องขอบคุณน้องลิซ่า
โอ้โห ผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยนะ พูดแค่สิบห้าวิที่น้องพูดเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้นะขายดีจริงครับเอาลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
หลังจากที่น้องลิซ่าพูดเพียงสิบห้าวินาที
หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแม่ค้าคืนแรกไม่ได้นอนเลยค่ะ
ตอบแชทแบบตอบแชทตอบตอบแชทแบบทั้งคืนแล้วก็พอเช้ามา
เราทำออเดอร์เฉพาะแฟนคลับของน้องลิซ่าวันหนึ่งสองถึงสามร้อยชุด
คือ สองถึงสามร้อย ชุดเราสามารถขายได้ประมาณสองอาทิตย์
ก็คือหมดภายในวันเดียวเลยค่ะต้องขอบคุณน้องลิซ่าจริงๆ
เป็นปรากฏการณ์เลยค่ะยิ่งกว่าเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ว่าพีคแล้วเจอน้องลิซ่าเข้าไปนี่แบบสุดยอดเลยค่ะ

บางคนไม่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่ามันจะฟินยังไงพี่ต้น
ผมจะอธิบายแบบนี้ถ้าพี่ต้นเนี่ยสั่งลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรำมานะ
จะทอดหรือจะปิ้งจะย่างแล้วแต่พี่ต้น
แล้วพี่ต้นเอาเทน้ำจิ้มสูตรน้ำพริกเผา

ถ้ากินนิ่งไม่ได้ไม่ได้อารมณ์

จากแม่ค้ามาดูลูกค้ากันบ้างลูกค้าปฏิกิริยาเขาเป็นยังไง
นางสาวถนอมวันชาวบุรีรำครับ
ลูกค้าที่ลูกค้าที่มาซื้อลูกชิ้นนะฮะ
บอกว่าปกติก็มากินอยู่แล้วล่ะมาอุดหนุนอยู่แล้ว

เพื่อนที่อยู่กรุงเทพเพื่อนที่อยู่ใต้
โทรศัพท์มาบอกเธอเธอซื้อแล้วส่งมาให้หน่อย
อยากจะกินตามแบบของลิซ่าเขา
ในฐานะที่เธอเป็นคนบุรีรำก็อยากจะเชิญชวนนะครับ
ให้มาลองลิ้มชิมรสลูกชิ้นยืนกินของบุรีรำบุรีรำ
รับรองว่าโอ้โหจะติดใจฮะ

อยากเห็นภาพลุงเนกับหมอหนู
มายืนกินลูกชิ้นยืนกินตรงนี้ซะหน่อย
จะยิ่งตอกย้ำความดังของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย